ทุกวันนี้นะครับคนรุ่นใหม่นะครับใส่ใจเรื่องเกษตรนะครับ
ถ้าผู้คนที่สนใจเรื่องของเกษตรพอเพียงนะครับ
อยากให้ไปรู้จักหนุ่มคนนี้หนุ่มหน้ามนต์คนนี้นะครับ
เขาบอกว่าเป็นเกษตรกรยุค สี่จุดศูนย์
ที่สำคัญที่สุดครับเป็นเกษตรกรที่ทำเกษตรผสมผสานมาหลายปี

ที่สุดเขาบอกว่าเขามีข้าวโพดสายพันธุ์นะครับ
ข้าวโพดหวานแดงราชินีทัพทิมสยามที่บอกว่าเป็นสายพันธุ์แรกของโลก
ที่ปรับปรุงพันธุ์โดยคนไทยนี่แหละครับ
เขาทำแบบนี้นะครับเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ
มีทั้งกล้วยอะไรนะ หวีใหญ่ กล้วยนะครับเห็นไหมโอ้โหกล้วยหวีใหญ่มากนะฮะนี่ฮะเสร็จปั๊บนะครับ
กล้วยก็ขายด้วยนะฮะดูแล้ว มะม่วงก็มีนะครับนี่ครับ มะม่วงก็มี
มาทุ่งนี้ครับทุ่งข้าวโพดครับคุณดาวคุณบุ๊คครับ ครับ
จุดนี้นะครับเป็นข้าวโพดพันธุ์สายพันธุ์ใหม่นะครับ
ที่บอกว่าพันธุ์แรกของโลกที่ปรับปรุงโดยคนไทย
นี่คือข้าวโพดหวานแดงราชินีทัพทิมสยาม
โอ้โหชื่อนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมฮะ อันนี้กินสดได้เลยนะฮะ
กินสดได้ด้วย เป็นสีทับทิมเลยอะ
ใช่ปกตินะครับเขาต้องเอาไปนึ่งหรือไปทำให้สุกก่อน

เกษตรกรหนุ่มคนนี้บอกว่าเขาชื่อนะฮะ
คุณธวัชชัยบุญมีชัย เห็นไหมกินโชยไหมฮะ นี่คุณธวัชชัยกิน อืม เอ๊ะรสชาติจะเป็นยังไงอยากลอง นะเนี่ย บ่ยึงมัน ไม่อืด ไม่อืดท้อง มันบ่ยึง มันบ่ยึงแน่นอน บ่ยึงบ่ยึง เออไม่อืดนะครับ กินได้เลยเขาจะเอาไปผสมกับอ่าจะเป็นปั่น อ๋อไม่อืด
เป็นผลไม้ก็ได้นะฮะนี่เขาบอกว่าเขาทำฟาร์มชื่อบอกว่าฟาร์มนะครับบุญบุญมีชัยฟาร์มเกษตรพอเพียง บนพื้นที่ สี่สิบสอง ไร่ครับคุณบุ๊คคุณดาว ในพื้นที่บ้านบุผางหมู่สาม ครับ
บนหนองเมธีอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งหลายคราครับปลูกพืชผักมาก็เยอะนะครับ
และทำเกษตรผสมผสานตามหลักปัญญาเศรษฐกิจพอเพียง
จนประสบความสำเร็จในวันนี้

ข้าวโพดหวานแดงราชินีทัพทิมสยาม
สามารถกินสดได้ราคาขายหน้าฟาร์ม
อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทครับ
ข้าวโพดสายพันธุ์นี้ถูกพัฒนาโดยนายทวีศักดิ์ผู้หลำ
อดีตอาจารย์ภาควิชาพืชไร่คณะเกษตร

เป็นข้าวโพดที่มีรสชาติแปลกใหม่ หวานและกรอบอร่อยกว่าเดิม
ครับ ซึ่งแม่เห็นแล้วก็อยากครับนี่
ไปลองไปสัมผัสลิ้มลอง กับพี่ธวัชชัยนะครับ อาลองดูนะฮะน้องดาวนะฮะ พอเสร็จปั๊บครับข้าวโพดนี่นะครับ ครับมันเป็นยังไงนะ

พิเศษสุดนะครับชื่อจริงชื่อเต็มนะครับ

ถือเป็นข้าวโพดหวานสีแดงพันธุ์แรกของโลกนะครับ
ที่เกิดจากการปรับปรุงพันธุ์โดยฝีมือคนไทย
คุณธวัชชัยก็บอกว่าข้าวโพดมีสารแอนโทไซยานินนะครับ
หรือว่าแอนโทไซยานิน สารสีแดงสารต้านมะเร็ง
ชะลอความแก่ด้วยนะครับย้ำนะฮะชะลอความแก่นะฮะ
ใช้เวลาปลูก หกสิบ วันดูก็แลดูแลเหมือนข้าวโพดทั่วไปแหละครับผม
ดินให้ดีดูว่าดินมีสารปรับปรุงดินมีอะไรไหมนะครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ถูกเวลาและน้ำตามแผนที่กำหนดไว้
ซึ่งเมล็ดพันธุ์ไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับต้องสั่งในกลุ่มเท่านั้น
ซึ่งนอกจากจะขายฝักแล้วก็ยังสามารถนำข้าวโพดหวานแดงราชินีทัพทิมสยาม
ไปปั่นทำเครื่องดื่มสมูตตี้ทับทิมสยามนี่ฮะแบบนี้นะฮะ ครับ
ดูน่ารักนะฮะและก็อร่อยด้วยนี่เป็นสีนี้ฮะ
สีสวยด้วยน่าทาน แล้วเขามาประดับแก้วสวยดีนะคุณดูสิ อืม
เป็นแว่นพอดีเลย แหมสมูตตี้ทับทิมสยาม
เอาไว้ทานช่วงหน้าร้อนแบบนี้ชื่นใจเนอะช่วงสงกรานแบบนี้นะครับ
แล้วก็เป็นธัญพืชด้วยถูก ต้องนะฮะ ย้ำอีกรอบนะครับ
ครับ อ่าคุณธวัชชัยบอกว่าถ้าอยากได้สายพันธุ์นะครับ
อยากได้เมล็ดก็บอกว่าโทรไปที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ สอง สอง แปด หก นะครับ ครับ
ย้ำอีกรอบนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ สอง สอง แปด หก ครับ ครับ
ดีจังเลยไม่ห่วงด้วยนะ ให้เบอร์โทรเรียบร้อย
เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่หายากหาถ้าหาไม่เจอจริงโทรไปเดี๋ยวเขาจะบอกให้

วัน สามารถออกผลแบบนี้ได้ ก็ไม่ นานนะครับ ครับ ค่ะ อืม
ครับชอบสีเขาสีเขาแปลกเขาสวยดี